ฉันคือสิริมงคล
ยังโสด โสด อยู่ตรงนี้ ก็โสด โสด อยากเอารักมาโหลด โหลด
ความรักนั้นเป็นสิ่งสวยงามนะครับ แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่อยู่
แบบคนโสดนะครับสิริจริงๆบอกก่อนนะครับว่าคนโสดนะครับ
โดยเฉพาะคนโสดที่เกิดวันศุกร์นะครับจะค่อนข้างเด่น
เป็นเรื่องของการทำงานหมอมีแนะนำนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย
ควรที่จะไปทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องการงานมากกว่าเรื่องอื่น
นะครับ รอไปก่อนนะ ว่า หมดความหวังนั่งน้ำตาไหลริน
กระซิกกระซิก ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังสำหรับคน
ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงก็จะเด่นไปในเรื่องของตัว
การงานเหมือนกันครับ ที่สำคัญนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น
ตอนที่คุณไปทำงานจะเจอคนที่ถูกสเปคกับคุณด้วยนะ
วันอังคารนะครับก็จะได้เจอคนรักเก่าซึ่งจะนำมาซึ่ง
โชคลาภแล้วก็โอกาสดีๆกลับเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ครับ
จะมีโมเมนต์ดีๆในเรื่องของตัวการงานโอกาสต่างๆหรือความ